งานแต่งกันบ้างเมื่อวานโอ้โหหวานชื่นมากเลยเชอรี่

สันนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะได้เลิกได้ยามกันแล้วนะคะ
แท็นัชชาและเป๊กรัฐภูมิโรแมนติกมากพี่แจ๊คบรรยากาศ
กับพิธีคริสต์ริมหาดพัทยานะคะ
ก็มาในชุดตามภาพเลยชุดเจ้าสาวเรียบหรู
มีปักเลื่อมปักเพชรนิดหน่อยนะคะเดินเข้าพิธีพร้อมคุณพ่อแหลม
ส่วนเป๊กก็ตามสไตล์เลยหล่อนุ่มแบบหนุ่มเกาหลีค่ะ
คู่เอ่ยคำมั่นสัญญาต่อกันนะคะท่ามกลางศักดิ์ขีพยานเพียบเลย
เมื่อวานนี้โอ้โหลุ้นกันแบบว่ากลัวฝนจะตก
แต่ท้ายที่สุดงานไปได้สวยมากค่ะก็เรียกน้ำตาคลอทราบซึ้งกันมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะฝ่ายเจ้าสาวนะคะ อินมาก น้อง รักกันมาก อืม สวย อะ
หลังจากนั้นค่ะมีการฉายวีดีโอหนังสั้น

แล้วก็ไปถ่ายทำกันที่เกาหลีค่ะ
ตั้งชื่อเรื่องให้ด้วยบอกว่ารักนี้พระเจ้าจัดให้

ส่วนทางด้านคุณพ่อแหลมและคุณแม่ของน้องแน็ตนะคะ
ก็ได้เผยความรู้สึกสั้นถึงวันสำคัญของลูกสาวกันมาด้วยค่ะ นี่ไง

ก็ขอให้รักกันนานถ้อยทีถ้อยอาศัย

ใช่ใช่ เป็นห่วงอยู่ น้อยๆรออุ้มหลานนะคะแต่ไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะ ไปกันหลายคนนะพี่แจ๊คแล้วก็ส่งไปเจอใบเตยไปด้วยสงสัยไปดูตัวอย่างการจัดงานก่อนหรือเปล่าเพราะตัวเองก็กำลังจะแต่งแล้วเหมือนกัน ตุลานี้นะคะ
ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าจะยังไงค่ะ